เซอร์ไพรส์เลยนะคะสำหรับสายป่านอภิญญาปุ๊บปั๊บรับเลิกดี
วันนี้เข้ามาสู่ขอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับแฟนนุ่มนะคุณผู้ชมค่ะ
ได้ความว่ามั่นจริงนะคะมั่นวันนี้แหละได้เลิกดีวันนี้
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาจองตัวกันส่วนจะสายฟ้าแลบเพาะท้องหรือเปล่า
ไปฟังผู้จัดการส่วนตัวเขาเคลียร์กันค่ะ
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายอะค่ะ ดูฤกษ์งามยามดีแล้ววันนี้มันเป็นวันที่ดีที่สุด ที่จะมาสู่ขอ แล้วก็ทาบทามน้องป่านไว้ก่อน
แล้วในปีหน้าเนี่ยค่ะเราจะมีแผนจัดงานที่แบบจะมียกน้ำชาอะไรตามธรรมเนียมอะค่ะอ๋อไม่ต้องตกใจไม่มีอะไร
ไม่มีท้องไม่มีอะไรนะคะไม่สายฟ้าแลบใดทั้งสิ้นแต่เราคิดว่าเราจัดกันในครอบครัวเชิญผู้ใหญ่มาทานข้าว แล้วก็มาทาบทามน้องไว้ สายป่านยืนยันเพราะว่าติดแฮชแท็ก
ไว้แล้วในอินสตาแกรมไปอ่านดูกันได้นะคะ บอกว่าไม่ท้องไม่ฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าร้องใดๆ อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม